มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเพื่อนบ้านอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าเจอป้ามหาภัยแบบนี้นี่ไม่ไหวจริง
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของป้า
ว่าป้าทำอะไรยังไงบ้างนี่ขนาดให้ตำรวจมาเตือนแล้วนะ
แต่พฤติกรรมแบบนี้ยังมีอยู่เอาไปดูค่ะ
มีใครเจอพฤติกรรมป้าข้างบ้านที่เป็นแบบนี้บ้างคะ
บางทีก็ถูกทำลายข้าวของหน้าบ้าน
จนต้องเอากล้องวงจรปิดมาปิดไว้ปรากฏว่าเจอเขา
ล่าสุดก็มีการแทรกขยะเข้ามาในบ้านนะคะ
โอ้โหนี่แหละฮะนอกจากมีคำบรรยายแล้วนะฮะ
ก็จะมีภาพวงจรปิดปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
คือเห็นหมดเลยอะทั้งมีไปทำอะไรบ้างอะ
กระถังต้นไม้เอาหนามมาโรยสารพัดวิธีจริง
นี่ขนาดไปบอกตำรวจนะให้ตำรวจมาคุยกับป้าหน่อย
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะตอนที่ตำรวจมาคุยกับป้า
จริงป้ารับปากตำรวจแล้วนะ
แต่ตอนตำรวจกลับทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิม
เดี๋ยวดูจังหวะที่ตำรวจมาคุยกับคุณป้าหน่อยค่ะ

คุณป้าทำให้เสียทรัพย์ได้นะเข้าใจไหมนะ

ก็ต่างคนต่างอยู่หรือถ้าเกิดไม่พอใจอะไรกันนะครับ
ไม่ต้องคุยกันก็ได้ไม่ได้คุยกันอยู่แล้วล่ะ
คุณป้าก็ติดคุกได้นะอายุเยอะแล้วแต่ยังอยากคุยกันไม่ใช่เพียงก็อยากจะให้อยู่กันสบายๆนะ

ตำรวจบอกว่าคดีนี้มันเป็นคดีแพ่งนะ

สิ่งที่ทำได้คือลงบันทึกประจำวันนะคะ
แล้วตัวทางฝั่งผู้ที่เขารู้สึกว่า

ซึ่งป้าคนนี้ป้าจุกคนนี้ทำงานให้บ้านนั้น
เจ้าของบ้านเขาก็รับปากนะเดี๋ยวจะคุยให้

ถ้าเกิดเกิดปัญหาอีกเดี๋ยวจะตัดเงินเดือนป้าจุกแล้วนะ

ทางเจ้าของบ้านเขาบอกว่าป้าจุกแกคงเครียด
เนื่องจากพี่ชายมาขออยู่ด้วยแล้วก็ไม่มีงานทำ
ทำให้ป้าจุกก็ต้องเลี้ยงดูพี่ชายด้วยค่ะ

เดี๋ยวจะขายขายบ้านทิ้งแล้วเดี๋ยวจะไปอยู่กับลูกเลย
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปถามป้าจุก

ป้าไม่เคยทำลายทรัพย์สินใคร
ที่ไปจับต้นไม้นั่นน่ะไปจัดให้เฉย
มันล้มเลยไปจัดให้เดี๋ยวฟังป้าจุกพูดค่ะ
พอจะเดินมามันโค้นลงไปอีกเข้าใจไหมแล้วนี่เราโค้นไปแล้วก็ยืนเฉย
เนี่ยไม่มีอะไร คนเราอะไรโลโก้เราก็หยิบใช่ไหม ครับ
แล้วนี่มันหาว่าเราฟ่ำฟ่ำแล้วเห็นมือไหม
เขาบอกไม่เห็นมือแล้วรู้ได้ยังไง
คุณยายครับแล้วกิ่งไม้ที่มันเป็นหนามที่มันไปอยู่ในไม้
ไม่เคย ไม่เคยบอกตรงวันนั้นบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เฟี่ยงนะ

สรุปคือกระถางต้นไม้ป้าบอกป้าไม่ได้พังป้าแค่ไปจัดให้

ทีนี้ค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็บอกนะ

คุยกับเจ้าของบ้านที่เป็นนายจ้างของป้าจุกแล้ว

ทำไมต้องก่อกวนแต่ป้าแกก็ด่ากลับมา
ทีนี้สิ่งที่น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเนี่ย

ต่างคนต่างอยู่ได้ไหมอย่าก่อกวนกันเลย
แล้วก็เรื่องที่ไปแจ้งความตอนนี้ยังไม่ได้คืบหน้านะคะ